นี่ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่ก่อนเลย
ไปดูทะเลหมอกที่ผาพบรัก
โอ้โห โอ้โหคุณชื่อก็ดีดีนะ
อยากไปผานี้จังเลยเผื่อจะไปพบรักกับ ใครสักคนนะ ฮะ เอ อ
นี่แล้วก็อีกผาหนึ่งเมื่อพบรักแล้วต้องไปผานี้
ผารักยืนยง โอ้โหดีคุณ เออดีนะ ค่ะ
แล้วมองทะเลหมอกหนาแบบนี้คุณ
อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคุณยิ่งรักกันใหญ่เลย
กอดกันให้อุ่นผารักยืนยงจะได้รักยืนยาวนะคะ
ใช่ฮะอันนี้ในพื้นที่โครงการพัฒนาป่าไม้
ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า
ที่ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
คุณสวยไหมล่ะสวยมาก
ทะเลหมอกหนาแบบนี้ขาวโพลนแบบนี้
ปกคลุมไปทั่วบริเวณยอดเขาในช่วงเช้าตรู่นะฮะ
อุณหภูมิเมื่อเช้านี้ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ
องศาเซลเซียสเอ๊ะนี่มันหน้าอะไรกันแน่นะ
หน้าฝนหรือหน้าหนาวนะ เออ นั่นน่ะสิอุณหภูมิเย็นกว่าเปิดแอร์อีกอะ
นะครับแต่ว่าอากาศเย็นแบบนี้แล้วก็มีลมพัดแรงแบบนี้
มันบ่งบอกถึงฤดูการที่อาจจะกำลังเปลี่ยนนะคุณนะ
จากฤดูฝนกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะสวยงามขนาดนี้
ห้ามพลาดเลยที่ผาพบรักและผารักยืนยงครับ ค่ะ